ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้อย่าทำกันนะจ๊ะ
ยังไงฮะ ที่ร้านเขาเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วด้านหน้าเนี่ยเปิดเป็นตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
คนร้ายมากันสองคนค่ะไปงัดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
เจ้าของบ้านเอาปืนไล่ยิงสิคะ โอ้โห
นี่แหละค่ะได้ยินเสียงปืนไหม
เสียงปืนดังขึ้นฟ้าปั้งปั้งแบบนั้นหยุดหยุดหยุด
อย่าหนีอย่าหนี ยิงขู่ค่ะ อันนั้นยิงขู่ใช่ไหม
ยิงขู่ยิงขู่นะคะไม่ได้ยิงกะว่าจะให้โดนตัวคนร้ายนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วคนร้ายค่ะวิ่งหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปแล้วบิดออกไป
แบบไม่คิดชีวิตภาษาชาวบ้านเรียกแผ่นแผ่นแนบเลยนะคะ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำที่เปิดให้บริการเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
ด้านหน้าของร้านเนี่ยนะคะภายในชุมชนบ้านลุ่มดงกระเบา
คนร้ายเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มากันสองคนนะคะคนหนึ่งเนี่ย
งัดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญส่วนอีกคนนึงนั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์ไว้ดูต้นทาง
ใช้เวลาในการงัดแงะประมาณสิบนาทีเห็นจะได้
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขานอนอยู่นะคะแต่ภายในบ้านเนี่ยเขารู้ตัวแล้วแหละ
เจ้าของร้านรู้ตัวแล้วเลยใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าสองนัด
เพื่อไล่หัวขโมยทีนี้อยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้ค่ะ
เราเลยไปคุยกับคุณบุษยมาศสมานทรัพย์นะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่ถูกคนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณช่วงตีสอง
ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
เธอได้ยินเสียงคนร้ายเข้ามางัดตู้หยอดเหรียญซักผ้า

พ่อบอกว่ากลัวว่าคนร้ายจะมีอาวุธ

ไม่ได้มีเจตนาจะเอาถึงชีวิตนะคะ
แต่ต้องการให้คนร้ายมอบตัวแต่มันไม่มอบหรอกค่ะ

เพื่ออยากจะขู่ให้กับคนที่คิดจะเป็นหัวขโมยกลัวกันบ้าง
คือเอามาปรามว่าอย่าทำแบบนี้
แล้วช่วงนี้เจ้าของคลิปบอกว่ากาญจนบุรีเนี่ยคนร้ายเยอะมากเลยนะคะ